ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับหลายพื้นที่มีฝนกลับมาตกอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากที่เมื่อวานนี้ฝนได้เผาลง

หย่อมความกดอากาศต่ำที่เกิดจากการสลายตัวของพายุนั้น

ฝนส่วนใหญ่ไปกระจุกแถวบริเวณทางตอนบนเวียดนาม
นี้ออกมานะครับดังนั้นจึงทำให้ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคกลางเพิ่มมากขึ้น
วันสองวันนี้แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ
พายุจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าครั้งนี้ไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทย
เพราะว่าจะเคลื่อนที่ต่อไปแถวบริเวณบังกลาเทศนะครับ
นี่คือฝนที่เข้ามาปกคลุมเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
สังเกตว่ามีการเคลื่อนที่เข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
กรุงเทพมหานครภาคตะวันออกนะครับ
แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบน
หลังจากนี้เป็นต้นไปครับเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันหน่อยว่าใครจะใช้ชีวิตทำกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ต้องระวังอะไรกันบ้าง
อย่างแรกก็คือเรื่องของกระแสลมยังคงเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้สถานการณ์คลื่นบริเวณฝั่งอันดามันยังคงแรงนะครับ
ใครที่จะเดินเรือโดยเฉพาะเรือเล็กต้องระวังกันหน่อยนะครับ
จุดที่มีฝนตกหนักคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสามเมตร
สังเกตว่ากระแสลมเริ่มมีการเบนเข้าสู่บริเวณปากอ่าวเบงกอนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะหอบเอาความชื้นเข้าไปยังจุดดังกล่าวด้วย

คลื่นเนี่ยนะครับถึงแม้ว่ากระแสลมนั้นจะมีการเปลี่ยนทิศทางแต่ว่าจะสังเกตว่าสีเหลืองๆคือคลื่นที่มีความสูงเนี่ยนะครับก็จะ พัดผ่านในบริเวณพื้นที่ที่อยู่ติดชายฝั่งแล้วก็ตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนกลางคงจะต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ

หลังจากนั้นคาดการณ์ว่าสถานการณ์จะค่อยดีขึ้น
นี่คือสิ่งที่มาย้ำเตือนกันโค้งสุดท้ายของอิทธิพลของพายุ
ที่ตอนนี้ส่งผลต่อสถานการณ์ฝนในเมืองไทยของเรานะครับ
ทั้งหมดนี้คือรู้ก่อนร้อนหนาวผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ